คนนี้ดังมากจริงคุณผู้ชม
พี่แอนซุดอีกแล้วค่ะแล้วก็มีภาพนี้ทำเอาหลายคนตกตกใจค่ะ

อันนี้เป็นภาพในอดีตนะคะ
ค่ะแต่ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้วนะคะ
มีผลงานเพลงด้วยนะคะตอนนั้นตั้งแต่แรกนะคะ

อันนี้คือภาพเมื่อห้าปีก่อนนะคุณผู้ชม

แอนอังคณาเคยป่วยติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ
จนต้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนานกว่าสามเดือน
ตอนนั้นก็เป็นข่าวว่าพี่แอนคือไม่ทานแป้ง
กลัวอ้วนคุณผู้ชมคือไม่ทานแป้งเป็นมายี่สิบปี

จนกระทั่งฟื้นฟูร่างกายอยู่หลายปีนะคะ
กลับมาสดใสค่ะและเริ่มออกงงออกงาน

โดยก่อนโควิดนี่ภาพนี้คุณผู้ชมนะคะ

แกเป็นศิลปินเก่ายุคนู้นใช่นะคะ

ก่อนที่จะโควิดระบาดหนักคุณผู้ชม
พบว่านะคะพี่แอนอังคณาอาการสุดอีกครั้งนะคะจากที่

นี่แหละคุณผู้ชมนะคะ ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะโทรศัพท์สอบถามคุณกิฟต์ค่ะ ลูกสาวบุญธรรมค่ะ ก็เปิดเผยไทม์ไลน์แบบนี้นะคะว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยาที่ผ่านมาแม่มีอาการท้องบวมหายใจไม่ออกค่าไตต่ำค่ะ
จึงรีบพาส่งโรงพยาบาลเลิศสินนะคะ
ซึ่งคุณหมอก็ยังไม่ได้บอกนะคะว่าสาเหตุทั้งหมดมาจากอะไรค่ะ
แต่คาดว่าน่าจะเกี่ยวกับโรคตับที่เคยเป็นมาก่อนค่ะ
โดยหลังจากรักษาตัวสองอาทิตย์นะคะก็ฟอกไตไปแล้วสามรอบคุณผู้ชม
ตอนนี้อาการดีขึ้นนะคะกินได้นอนหลับไม่ได้โคม่าอย่างที่เขาลือกัน
บางข่าวก็โอ้โหหนักแล้วอะไรอย่างนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
ซึ่งวันนี้เองคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยคุณหมอก็จะฟอกไตให้อีกครั้งหนึ่ง
คือสัปดาห์นี้มีนัดอีกสองครั้งนะคุณผู้ชมแม้จะป่วยหนักค่ะ
แต่กำลังใจของพี่แอนอังคณาก็ดีมากค่ะ
ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยพี่แอนออกเองทั้งหมดนะคะ
เพราะไม่อยากรบกวนใครนั่นเองนะคะ
แต่ว่าที่มีคนในวงการเอาภาพไปโพสต์ภาพนี้คุณผู้ชม
แล้วก็มีเลขบัญชีขึ้นให้เนี่ยเป็นเพื่อนเพื่อนเขาช่วยกันทำอ่า

นี่ค่ะเลขบัญชีถ้าใครอยากช่วยนะอันนี้เขาบอก

เนี่ยเป็นคนแบบให้พี่เต๋าโพสต์เองนะคะ
ถ้าใครอยากช่วยก็ช่วยได้นะคุณผู้ชม
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์จากลูกสาวสักเล็กน้อยค่ะ

พี่แอนตอบนะแต่ว่าโทรศัพท์คุยนานเนี่ยไม่ได้นะคะ
ก็ขอให้หายไวนะคะแล้วก็กลับมาสวยสดใสเหมือนเดิมนะคะ

ฟ้าหลังฝนเนี่ยย่อมสดใสเสมอค่ะเหมือนผู้ชายคนนี้เลย